คุณผู้ชมคะมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
อย่างที่เรารู้กันแล้วค่ะท่านวันนอนนะคะประธานรัฐสภา
ก็มีการประธานสภามีการออกมาบอกแล้วนะคะ
ว่าจะมีการสั่งงดประชุมแล้วก็เลื่อนการโหวตนายก
ซึ่งจริงมันตามกำหนดจะต้องเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้

เพราะท่านวันนอร์ก็จะต้องออกมาชี้แจงกันหน่อย
มันมีประดุมประเด็นทางการเมือง
รู้สึกว่าไม่เป็นธรรมหรือเปล่าทำไมถึงไม่โหวตเลย
แต่ท่านมีคำอธิบายอย่างที่รู้ไป
ให้พิจารณาเรื่องข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ
ทีนี้เนี่ยท่านวันนอร์ค่ะประธานรัฐสภาค่ะก็อธิบายเรื่องของสาเหตุที่เลื่อน
ก็อย่างที่บอกค่ะผู้จัดการแผ่นดินยื่นคำร้องไป
เรียบร้อยแล้วให้สารรัฐธรรมนูลได้พิจารณา
เรื่องมติของรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ท่านวันนอบอกแบบนี้ผมก็มองนะว่ามันเป็นเรื่องดี
เมื่อมีข้อสงสัยมันก็ต้องมีการส่ง เรื่องให้ กับองค์กร สูงสุดพิจารณาภายหลังมาเพิ่มอีกหนึ่ง
เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติที่ยั่งยืน
เพราะคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญจะมีผลผูกพันกับทุกองค์กร
และยังมองว่าหากไม่เลื่อนการประชุมออกไปแล้ว
สารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยออกมาว่ามติเมื่อวันที่ สิบเก้า
มันไม่ถูกต้องแล้วมันขัดต่อรัฐธรรมนูญ
อันนี้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่
แล้วจะส่งผลกระทบต่อการเลือก นายก รัฐมนตรีแล้วก็ ขณะนี้นะครับ
ก็ต้องทำให้มันมาย้อนกระบวนการใหม่เลย
ที่สภาเราเลื่อนไปจำเป็นต้องรอการวินิจฉัยของศาล
เพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลนั้นจะมีผลกระทบต่อการประชุมที่เราจะเลือกนายกรัฐมนตรี
เพราะถ้าเลือกนายกรัฐมนตรีแล้ว ศาลชี้เห็นว่าวิธีการเลือกไม่ถูกต้อง
เราต้องย้อนไปซึ่งจะไม่เกิดความเสียหายเฉพาะเรื่องเวลา
ก็จะเกิด ขึ้นความเสียหายกับ คนที่เราเลือกไปด้วยกับนายกรัฐมนตรีด้วย
กระบวนการ ต่อไปด้วยเพราะฉะนั้น ต้องรอครับต้องรอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญ
คุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยเรื่องของแนวทางนะคะหลายแนวทางเพราะจริงๆผู้สื่อข่าวก็พยายามย้ำว่า
เอาแล้วยังไงอย่างนี้จะต้องรออีกนานแค่ไหนแล้วถึงจะได้โหวตนายกรัฐมนตรี
ท่านวันนอบอกมีสองแนวทางนะคือถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่รับคำร้อง
เรื่องนี้สามารถดำเนินการต่อได้ทันทีเลยนะคะ นัดวันโหวตได้เลยแต่ถ้าศาลรับคำร้องบอกก่อนนะ ค่ะครับ
ต้องชะลอออกไปก่อนค่ะ และปฏิเสธด้วยไม่มีประเด็นเรื่องการเมืองไม่ได้เข้าข้างอะไรใดนะเพราะจริงๆแล้วเมื่อวานนี้ก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์มากอืม
อะย้ำว่าหากศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้อง การประชุมเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ ท่านบอกแบบนี้บอกว่า
มันก็เกิดขึ้นได้ทันทีแหละเพราะเอาจริงก็ไม่อยากจะให้มันมีการเสียเวลาไป
แต่ก็รู้ดีว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนพิเศษที่ต้องมีการรีบพิจารณา
เพื่อให้มีนายกแต่อย่ามาคาดคั้นกันเลยว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่หรืออย่างไร
เพราะหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้
อะไรที่ทำแล้วไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญก็สามารถทำได้
ขณะที่ทางด้านของสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังสังคมใหม่
คุณชาวลิตนะคะออกมาบอกนะคะว่า
เตรียมที่เสนอให้พักเพื่อไทยและแปดพรรคร่วม
ที่ตอนนั้นมีแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล

ในการสนับสนุนคุณพิธาขึ้นเป็นนายก

ก็อาจจะต้องมีการทำใหม่หรือไม่

เพราะว่าพักใดที่จะเข้ามาร่วมรัฐบาล

ที่สำคัญก็จะต้องยึดมั่นในแปดพรรคแล้วก็เสียงส่วนมากด้วยค่ะ
เดิมเนี่ย มันก็ใช้ไม่ได้เนี่ย ต้องให้พรรคเพื่อไทยให้ทำใหม่ หรือจะทำหรือไม่ทำ
ก็แล้วแต่พรรคเพื่อไทย เพราะมันเป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยที่จะจัดตั้งรัฐบาล อาจจะไปเอาพรรคไหนเข้ามาร่วม หรือว่าจะเอายังยึดมั่นอยู่ในแปดพรรคเดิมมันก็ได้ อืมและเสียงของแปดพรรคร่วมขณะนี้เนี่ยสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ย
อาจจะไม่พอในการดึงพักที่เก้าพักที่สิบมาเพิ่มหรือเปล่า

ก็มีการพูดต่อค่ะบอกว่าอยู่ที่พักเพื่อไทยแหละ
เพราะทั้งแปดพักเนี่ยมอบให้พักเพื่อไทยไปเป็นแกนนำแล้ว
เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าพรรคเพื่อไทยจะไปประสานมาอย่างไงค่ะ